ก็คือเรื่องมันยาวนะ
จะเอาเรื่องยาวถึงขนาดนั้นเลยไหมเหรอฮะก็คือ
ก็คือจริงแล้วเนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นที่เอ่อ
มายูเขาเกิด สิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับเป็นวันพระใหญ่วันลอยกระทง
ซึ่งเราก็ไม่ได้กำหนดเกิดวันนั้นด้วย
แต่เขาคลอดก่อนกำหนดแล้วก็พยายามที่จะออกวันนั้น
พอหลังจากที่เขาคลอดมาแล้วเนี่ยมันก็คือไม่รู้งมงายหรือเปล่านะฮะ
คืออาจจะงมงายก็ได้แต่เราก็สังเกตลูกเรานะว่า
บางทีเขาพูดอะไรแปลกอะไรอย่างนี้บางทีก็ไปทักอยู่ดีก็คุยกับใครก็ไม่รู้
ไปเรียกเขาเป็นคุณลุงอะไรอย่างเงี้โดยที่แบบไม่ได้เห็นตัวตนนะฮะ
แล้วก็ได้มีการพูดบอกว่าคุณลุงไม่สบายคุณลุงป่วย
คุณลุงอยู่ตรงสะพานคุณลุงใจดีคุณลุงจะไปหาหมอนู่นนี่นั่น
เสียงรถหวอวิ่งมาก็พูดอะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าตอนเช้าแม่บ้านวิ่งบอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งถูกรถชนอยู่ที่สะพาน
ห่างจากบ้านเราไปประมาณกิโลหนึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ ตลกอะฮะคือมันมันเป็นไปได้ยังไงอะคือ
มันตรงกับสิ่งที่ลูกเราพูดตอนที่นอนอยู่ในห้องกับเราอะไรอย่างนี้
คือหลังจากนั้นก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าให้พาไปฝากกับพระแล้วกัน

ก็ไปเจอพระนะฮะ ถ้ารูปหนึ่ง
เราก็พยายามบอกว่าเราอยากจะฝากลูกเราให้เป็นลูก

ปรากฏว่าท่านก็บอกโอเคถ้างั้นไปฝากทางเจ้าอาวาสแล้วกัน

ให้ไปเป็นลูกท่านได้ไหม

ให้คุ้มครองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ปรากฏว่าพอวันที่กำหนดที่จะไปท่านก็รับนะฮะ
เราก็เอาดอกไม้ทูบเทียนแพร่ไปกราบท่าน
ก็ปรากฏว่าท่านก็ถามนะครับว่า

ราชแพรนะครับเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบสองของกรุงรัตนโก
นะครับเราก็เลยถามท่านบอกว่า
เพราะอะไรครับทำไมครับท่านอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าก็เพราะว่า สมเด็จท่านเนี่ย

เกิดวันสิบห้าค่ำหรือสิบสองเหมือนกับลูกของโยม
เพราะฉะนั้นน่าจะพาไปฝากกับท่านมากกว่า แล้วท่านก็ได้มีการไปเปิดห้องนะฮะ
ให้เราได้มีการนำตัวมายูเนี่ยเข้าไปกราบพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ
แล้วก็ได้มีการกราบนะฮะพระสุนทรีที่นั่นด้วย
รวมถึงหลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระที่มีความผูกพันกับสมเด็จพระสังฆราชแพร
สุทัศน์ด้วยนะฮะแล้วเราก็รู้สึกรู้สึกทุกอย่างมันถูกกำหนด
คือไม่ได้กังวลแต่รู้สึกว่างมงาย
รู้สึกว่าบ้าหรือเปล่ามาทักแบบนี้อะไรอย่างนี้

ก็ได้มีการมาถามอาจารย์ท่านหนึ่ง
ท่านก็บอกให้ฟังบอกว่าจริงแล้วถ้าจะอธิบายให้ฟังเนี่ย
คือใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ท่านก็บอกว่าลักษณะเหมือนกับเหมือนกับเรามี คล้ายๆสปอร์ตไลท์
ที่มีไฟสว่างอยู่ในบ้านแล้วก็จะมีพวกแมลงเนี่ยมันบินมาตอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
เราลงไปเพราะเรารู้สึกว่าเออมันเป็นความบังเอิญที่แบบเป็นเรื่องดีๆหรือเปล่า
ที่เราได้พาลูกสาวเราได้มีการไปฝากตัวเป็นลูกของสมเด็จสังฆราชแพรอะไรอย่างเงี้ย

ก็จะมีคนบอกว่าไม่ใช่ความบังเอิญความบังเอิญไม่มีอยู่ในโลกนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็เหมือนแบบเรามองในมุมสบายใจของเรามากกว่า
น้องมายูค่อนข้างมีความความถี่ในการที่จะเห็นอะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้
ก็ปล่อยเมื่อเช้านี้ก็เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ดีก็
อยู่ดีก็มาพูดเองแบบมาชี้ไปที่ถนนอย่างนี้แบบอยู่ในบ้าน
แล้วก็ชี้ไปที่ถนนบอก อะไรพี่พี่เขายืนทำไมพี่
แล้วก็ดูแล้วดูอีกพี่อะไรพี่แต่งชุดนักเรียน
นักเรียนอะไรวะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่เนี่ยยืนอยู่กันเป็นกลุ่ม

ปรากฏว่าอ๋อแถวนั้นแถวบ้านคือมีแบบพวกเด็กขี่มอไซค์ชนอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มได้ถามพระอาจารย์หรือว่าผู้ที่แบบมีความรู้อะไรอย่างนี้
พอไปฝากแล้วจะช่วยได้ยังไง
คือจริงเราไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะอย่างที่บอกนะฮะ
ว่าเป็นเรื่องเราจะเชื่อหรือเปล่าหรืองมงายอะไรเราไม่ได้มองตรงนั้น
แล้วก็ไม่ได้ถามนะฮะแต่เราแค่รู้สึกว่า
สมัยก่อนสมัยโบราณนะฮะจิ้งจกทักเนี่ยเรายังต้องฟังเลย
แต่นี่คือคนทักถูกไหมฮะเราก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ
ก็กลัวเหมือนกันว่าคนจะบอกโอ้ไอ้นี่มันงมงายไอ้นี่มันแบบ
เพอร์เจอร์เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงไหมอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรฮะก็ลูกใครลูกมัน
ถูกไหมฮะผมเลี้ยงลูกอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกว่า
ผมสบายใจตรงนี้ผมก็ทำแบบนี้

เรื่องของเขาเราก็ไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปใส่ใจ
เราก็แค่มองซะว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่เด็กต้องพูดหรืออะไรก็แล้วแต่
มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบได้ฝากตัวกับท่าน ใช่ใช่
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นบุญของลูกสาวเราอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็เป็นโชคดีนะครับจะด้วยอะไรก็แล้วแต่
ผมก็รู้สึกว่าในมุมผมผมมองว่าเป็นธรรมะจัดสรร ครับ ครับพี่หนุ่ม

เป็นคนแบบมีความรู้เรื่องตรงนี้เยอะ ใช่ มันก็ เป็นหนูหนูเจอระดับนี้ทักหนูก็ต้อง เชื่อ นิดนึง อาจารย์ลักษณ์หมอช้าง อาจารย์เชียงทุกคนทักหมดทัก หมด
แหละแล้วน้องก็สอ่าถ้าสังเกตมาก็เรื่องหุ่นแบบเออ มันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ แล้วมันคือน้องเขาแบบเขาเออเออแต่มันหลายครั้งแล้วไง หลายครั้งมาก อืม
อ่าดอกไม้ธูปเทียนแพ นะฮะเอ่อไปกราบท่านพวงมาลัย แล้วก็ไหว้แล้วเราก็กราบ อย่างเงี้ยแล้วก็ขออนุญาตให้เราได้มีการอยู่กล่าวว่าได้
มันมันเป็นเรื่องของเหมือนแบบเป็นเป็นเหมือน

ก่อนหน้านั้นก็ถูกคนทักมา

พาไปฝากที่ ที่ ฝากโอเค ฝากนะ